ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
โดยบอกว่าถ้าเกิดว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยนะคะ
ก็จะทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะก็จะเกิดวิกฤตทางการเงินรอบใหม่ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ
ปรากฏว่าจำนวนผู้ที่สนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
ที่ได้รับการเผยแพร่ในวันนี้นะคะเปิดเผยว่า
ว่าผลประชามติในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
เนื่องจากว่าสัดส่วนคะแนนเสียงยังมีความไม่แน่นอนอยู่มาก
ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ในวันลงคะแนนจริง
มีแนวโน้มออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนร้อยละ
แล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนสัดส่วนประชาชนที่จะไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะคะ
ได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์ฆาตกรรมนางโจคอกซ์ สสหญิงพรรคแรงงานเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ขณะที่นายจอร์จโซรอสมหาเศรษฐีแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน
ซึ่งได้รับสมยานามว่าพ่อมดทางการเงินก็ออกมาเตือนว่า
อ่อนตัวลงร้อยละสิบห้าถึงยี่สิบ ทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก
และที่สำคัญค่ะก็จะเกิดวิกฤตทางการเงินตามมาอีกด้วย
ซึ่งวิกฤตรอบนี้จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่าวิกฤตปี สองพันห้าร้อย
ยังเตือนด้วยนะคะว่าธนาคารกลางของอังกฤษอาจไม่มีศักยภาพเพียงพอในการรับมือกับวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบนี้
ส่วนความเคลื่อนไหวของภาคธุรกิจในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมแสดงความวิตกกังวลต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น